เธอนั้นผ่านมรสุมโรคภัยไข้เจ็บส่วนตัวมาก็มากมายนะคะ
ล่าสุดก่อนก็มีการผ่าตัดครั้งที่สิบบนใบหน้าของเธอนะ
แล้วเธอบอกว่ายอมรับเลยว่าเจ็บมากเลยค่ะ

ก็มีการอัปเดตภาพในอินสตาแกรมให้แฟนนะคะ
ได้ชมกันว่าใบหน้าของเธอเนี่ยเอ้ยตอนนี้เนี่ยเข้ารูปแล้วนะคะ
เธอเนี่ยฝากข่าวผ่านบันเทิงไทยรัฐเมื่อวานนี้นะคะว่า
สภาพร่างกายเริ่มพร้อมรับงานได้อย่างเต็มที่
แม้อาจจะไม่กลับมาสวยเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อนก็ตามค่ะ

แล้วทีนี้ก็ยังมีคลื่นแบบเหมือนมันมันขลุขระบ้างอย่างนี้ค่ะ

มันอาจจะไม่ต้องจำเป็นแล้วเอาแค่ไหนได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นเพราะมันมันหลายครั้งแล้วหญิงไม่ไหวแล้ว เออก็เห็นใจเธอจริงๆนะคะ แต่ก็ต้องกัดฟันสู้ต่อไป
ค่ะพี่หญิงลีเพื่อแฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะเธอบอกว่าครั้งนี้ผ่าตัดครั้งที่สี่แล้วนะเจ็บ มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเธอนั้นก็สู้ต่อแล้วตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะรับงานได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ใช่ค่ะ